กาฟงกาแฟซะหน่อยจิตมันจะได้ตาโตตาสว่างได้ตื่น เออนอกจากกาแฟก็ยังแบบมี
ก็คือร้านที่เรียกได้ว่ามีเอาเดียเก๋ใหม่มากเลยเพราะว่าเรื่องขายชากาแฟมันเป็นเรื่องแบบทั่วไปอยู่
สะเกดกันทะลักอยู่หน้าสารกลางขออภัยหน้าศาลจังหวัดกันทะลักตำบลกระแฉงนะคะ
ก็ขายเครื่องดื่มชากาแฟน้ำหวานทั่วไปนี่แหละ
แต่ที่มันสะดุดตาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะก็คือ

กระเป๋าจากซองกาแฟสำเร็จรูป

ก็เลยไปคุยกับแม่ค้าคือนางสมัยดาวพันธ์อายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
บอกว่าที่ทำกระเป๋ามาขายเนี่ยเพราะว่าแต่ละวันนี้นะคะ

ดายของเป็นขยะด้วย
เอามาแบบดัดแปลงแปรรูปเป็นกระเป๋าดีกว่า
ก็ตัดส่วนหัวท้ายออกไปล้างน้ำให้สะอาด
ผึ่งให้แห้งเอามาพับ
แล้วก็มาสารกันเหมือนสารแบบพวกเครื่องจักษานทั่วไปอะค่ะ

พี่เขามีไอเดียดีขนาดนี้ลองไปฟังเสียงกันหน่อย
เรียนรู้มาจากไหน เพื่อนบ้านค่ะ อ๋อ ค่ะ

เปล่าค่ะทำจากเพื่อนนี่รู้จักกันก็ทำมาเรื่อย
อืม ที่แรกได้มาจากไหน ทำมานานหรือยังครับ

ทำส่งเองขายเอง
นี่ทำกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยคุณเชื่อไหมว่า

ซองกาแฟสี่ร้อยซอง

แล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยก็ไปจ้างช่างเขาเย็บสายเย็บหูเย็บขอบอะไรให้เรียบร้อย

แน่นอนแล้วก็สีสันสวยงามแล้วแต่ชอบเลยนะคะ
ถ้าขายในพื้นที่เนี่ยใบนี้มูลค่าถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ

ฝีมือค่ะคุณค่ะเป็นงานไอเดีย
ใครที่ชอบงานแบบนี้นี่ต้องเรียกว่าร้องกรี๊ดเลยทีเดียว
แต่ถ้าหากว่าส่งขายกรุงเทพใบละสองพัน
ใครที่ชอบใบย่อมลงมาหน่อยแบบนี้
ก็อะสามร้อยขนาดเล็กลงมาหน่อยก็สองร้อยห้าสิบนะ

เราหยิบของที่เราไม่ใช้แล้วที่อยู่ใกล้เราเนี่ย
ดัดแปลงเพิ่มมูลค่าได้มากขนาดนี้
ไม่งั้นเนี่ยเสียทิ้งเปล่าเป็นขยะโลกด้วยนะ

ถ้าเกิดร้านไหนสนใจอยากจะนำลองไปปรับใช้ดู
ลองไปทำดูก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่า
แล้วก็ได้รายได้อีกทางหนึ่งด้วย